คุณผู้ชมแน่นอนช่วงนี้อากาศร้อน
หลายคนเขาแก้ปัญหาด้วยการอาบน้ำบ่อย
มีผู้ชายคนหนึ่งเขาร้อนอยากอาบน้ำ

คือก็ต้องเตือนสติในส่วนของคอทองแดงนะฮะ
เมาแล้วก็แบบเนี่ยอากาศมันก็ร้อนด้วย
แล้วคุณก็เมาสุราด้วยอยากอาบน้ำไปอีก
แล้วตัวเองก็เมาแบบยืนจะไม่อยู่อยู่แล้ว

เพราะว่าแอลกอฮอลเวลากินเข้าไปมันดึงความร้อนออกมา

ตำรวจภูทรด่านซ้ายจังหวัดเลยเข้าไปตรวจสอบสภาพศพของนาย
ในพื้นที่บ้านวังบอนตำบลอีปุ่ม

ตัวเองนี่แหละ ไม่พบบาดแผลหรือว่าร่อง
การต่อสู้หรือว่าการทำร้ายร่างกายแล้วก็คาดว่าเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำ
กว่าห้าหรือหกชั่วโมงนะครับสาเหตุคาดว่าผู้ตายเนี่ยเมาแล้วก็ร้อน
จะเข้าไปอาบน้ำเพื่อคลายร้อนแต่ด้วยความมึนเมาอะฮะ
โอนเอ็นโอนเอ็นสุดท้ายหัวทิ้มไปในอ่างอาบน้ำจมน้ำเสียชีวิตเลย
หายใจไม่ออกนะครับแม่ของผู้ตายก็บอกว่า
ลูกชายฉันเนี่ยนะมักจะชอบดื่มเหล้าเป็นประจำ
ก่อนเกิดเหตุก็ตัวคุณแม่เองออกไปงานบวชญาติ
พอกลับมาในช่วงเย็นอ้าวไปเจอลูกหัวทิ้มอ่างน้ำ
เสียชีวิตซะแล้วก็เสียใจนะครับส่วนที่อำเภอกระทุ่มแบน
จังหวัดสมุทรสาครเนี่ยมีชายไม่ได้ร่อนเสียชีวิตอยู่บนสารามริมน้ำ
เนี่ยครับสภาพศพนะแข็งเกร็งไปหมดเลยคล้ายกับมีอาการชัก
ทราบชื่อคือนายอุดมสิงสาธรณ์อายุสามสิบแปดปีเป็นชาวอุดรธานี
จากการถามชาวบ้านแถวนั้นเขาบอกว่าผู้ตายเนี่ย
อยู่ที่นี่มานานแล้วเคยมีเมียด้วยแต่ก็เลิกรากันไป
แล้วผู้ตายเนี่ยแน่นอนนิสัยชอบดื่มสุรามีโรคประจำตัวอีก
โรคหัวใจโรคลมชักต่างแล้วคาดว่าผู้ตายน่าจะดื่มเหล้ามา
ตอนที่ท้องว่างแล้วอากาศมันก็ร้อนจัดโรคประจำตัวก็มี
มันก็กำเริบขึ้นมาสิโรคลมชักนะฮะ
ทำให้ขาดใจตายที่สาราโดยที่ไม่มีคนเห็นนะครับอีกหนึ่งเหตุการณ์เกิดขึ้นที่
อำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่ตำรวจภูทรแม่โจ้ไปตรวจสอบไปพบศพ
นายวัฒนผล วัฒนพลพุ่มโพน้อยอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี
ในรถเก๋งโตโยต้าวีออสสีขาวจอดอยู่ที่หน้าร้านทองข้างธนาคารกรุงเทพ
สาขาแม่โจ้นะฮะเสียชีวิตอยู่ในนี้ครับนะฮะ
คาดว่าเสียชีวิตมาไม่ต่ำกว่าแปดถึงสิบสองชั่วโมง
พยานคนที่เห็นเขาบอกว่ารถคันนี้นะ จอดอยู่ตั้งแต่ค่ำของวันพุธนะครับ
เบื้องต้นตำรวจทราบว่าผู้ตายเนี่ยสอบติดในสิบ
แล้วก็จะไปรายงานตัวในต้นเดือนหน้าแล้วแล้วคาดว่าก่อนเกิดเหตุผู้ตาย
น่าจะมาทำธุระส่วนตัวแล้วก็แวะไปจอดรถเพื่อนอนพัก
หลังจากขับรถมาเหนื่อยล้านอนพักในรถนี่แหละครับแล้วเนื่องจากในรถเนี่ย
อากาศมันไม่ถ่ายเทแล้วก็กลางวันมันก็ร้อนจัดนะครับสุดท้ายนะ
ขาดอากาศหายใจจนเสียชีวิตคารถเลยนะครับอะก็เตือนกันไปนะฮะ
ช่วงหน้าร้อนแบบนี้คุณผู้ชมต้องระวังเรื่องของสุขภาพ